คุณคะมาต่อกันที่ข่าวนี้กันดีกว่าค่ะหลังจากที่อเล็กธีรเดชนะคะ
เปิดตัวว่าตอนนี้กำลังคบหาดูใจกับนางเอกสาวเต้ยเจรินพรอยู่ค่ะ
ความรักครั้งนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงค่ะ

กระแสต่างถาโถมมามากเลย

ล่าสุดค่ะสาวเต้ยก็ได้ออกมาเปิดใจ
เคลียร์ประเด็นดราม่าเป็นครั้งแรกแล้วนะคะ
พร้อมกับเผยทางน้ำตาว่าขอบคุณเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นแม้ว่า
ข่าวที่เกิดขึ้นจะเป็นข่าวแง่ลบครั้งแรกตลอดระยะเวลา สิบ ปีที่อยู่ในวงการบันเทิงมา
ก็ตามค่ะคุณผู้ชม เรนเดลเขาก็พูดอย่างชัดเจนเนาะแล้วก็ขอบคุณเรนเดลด้วยที่แบบขอบคุณอเล็กซ์ด้วยที่ออกมาแบบเออ
เหมือนพูดทุกอย่างให้มันกระจ่าง

ก็แบบอย่างที่ทุกคนกังวล

คือเขาสนิทกับพี่บอยพี่เกดค่ะ

คือเต้ยอยู่วงการมันไม่เจอเรื่องอะไรแรง

มันทำให้เต้ยรู้สึกว่าโอเคใครจะคิดยังไง
ไม่สามารถเปลี่ยนความคิดเขาได้อยู่แล้ว
เรื่องความรักเนี่ยจะห้ามคนรักกันมันไม่ได้จริงนะคะ

ว่ายังไม่ได้เรียกว่าคนรักนะคะ
ตอนนี้ก็กำลังศึกษาดูใจกันอยู่
ระยะเวลาตอนนี้ก็ประมาณ ห้าถึงหก เดือนแล้วที่ศึกษาดูใจกันค่ะ
เพราะสาวเต้ยคุณเอ้ยโสดมาสองปีแล้วอะ
จะไม่ให้เขาคบใครเลยอันนี้ก็เป็นไปไม่ได้นะคะ

อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ความดราม่าครั้งนี้บังเกิดขึ้น
นั่นก็คือในเรื่องของคนที่รักคู่ของอเล็กธีรเดชกับคุณจอยริลานี
หลายคนบอกว่าเอาแล้วบ้านธีรณีอย่างนี้จะยังอยู่หรือเปล่า

หมายถึงคุณอเล็กธิรเดชกับคุณจอยริลานีนะคะ
แล้วพอมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็ไม่แปลกใจ
อาจจะทำให้มีกระแสด้านลบต่อต้านเต้ยจรินพร